คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันแล้วนะคะก็จะครบรอบการจากไปหนึ่งปีของนักแสดงสาวแตงโมนิดานะ
วันก่อนค่ะเรามีโอกาสได้เจอคุณโตโน่ซึ่งเป็นอดีตคนเคยรักของแตงโมเนี่ย
เขามาร่วมงานนะคะของหนังเรื่องขุนพันสามนะคะ
ซึ่งโตโน่เนี่ยเขาบอกว่า เวลาที่ผ่านมาเนี่ยทำดีที่สุดแล้วและไม่มีอะไรต้องเสียดายวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี่ยค่ะเป็นวันที่ครบรอบการจากไปของแตงโมเชื่อว่าหลายคนยัง
ไม่อาจที่จะลืมเหตุการณ์ที่ทำให้เธอเสียชีวิตในวัยสามสิบเจ็ดปีลงได้เนาะ
เมื่อวานนี้นะในงานแถลงข่าวภาพยนตร์เรื่องขุนพันสามก็มีเหล่านักแสดงนำของเรื่องมาร่วมงานกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ
อนันดามาริโอและโตโนภาคินที่มาร่วมงานนี้ด้วย
นักข่าวก็เลยถือโอกาสนี้ถามถึงวันครบรอบการจากไปของแตงโมว่าโตโน่เนี่ยมีแพลนจะทำอะไรเพื่อเป็นการรำลึกถึงแตงโมหรือไม่
ซึ่งโตโน่ก็บอกว่าที่ผ่านมานะทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างดีที่สุดแล้ว
และเชื่อว่าไม่มีอะไรที่ติดค้างต่อกันและขอเก็บเรื่องราวของแตงโมเอาไว้เป็นความทรงจำที่ดีค่ะ
ตอนที่เราได้ รักกันตอนที่เราได้อยู่ด้วยกันเราเราทำดีที่สุดแล้วนะ
ผมก็เลยไม่มีอะไรที่จะรู้สึก ติดค้างหรือว่าเสียใจหรือเสียดายอะไร
ก่อนที่จะเกิดเรื่องกับโมนะเราก็ยังได้มีโอกาสได้เจอกัน
ตอนที่มีวันที่ได้เจอกันนะครับก็ได้คุยกันแล้วก็
เขาก็ได้พูดในสิ่งที่เขา อยากจะพูด
ผมก็ดีใจที่ที่เขาได้พูดสว่างเรามัน
ให้เก็บ เป็นความทรงจำที่ดี ดีดีกว่าครับดีที่สุดแล้ว